ที่เราให้ฟังคุณภูมิธรรมพูด ถึงแล้วก็คนของพรรคเพื่อไทย อืม
ก็พูดถึงว่าการที่ได้เสียงหรือว่าไปขอเสียงจากพลังประชารัฐบ้าง
รวมไทยสร้างชาติบ้างพวกเขามีราคาที่ต้องจ่าย
ราคาที่ต้องจ่ายคืออะไรคุณผู้ชมฮะข้างหลังนี่ฮะ
อดีตแก่นำนปชเลยนะ
เผาเลยอะไป เผาหน้าพรรคเพื่อไทยเลย อา เนี่ย รักมากแค่ไหน นายกทักษิณ ฉันทำล็อกเก็ตคนใส่ในคอ
เป็นอันที่เรารักมากที่สุด เพราะมันมีเสื้อของแกนนำ เป็นลายเซ็นของแกนนำทุกคนที่อยู่ในนี้

เราไม่คิดว่าวันนี้เราจะต้องมาทำแบบนี้

โอ้โหขนลุกว่ะ ขนลุกเลยไหม
ขนลุกในฐานะที่คนเคยทำข่าวม็อบมาขนลุกเลย
เออเอา ครับอดีตกลุ่มคนเสื้อแดงครับ
พูดไปร้องไห้ไปเผาไป
เผาอะไรบ้างล็อกเก็ตใส่รูปอดีตนายกทักษิณ

ที่บอกโอ้โหมีค่าอย่างมากเพราะว่ามีลายเซ็น
ชื่อแกนนำหลายสิบคนเลย

เก็บมานานเก็บรักษาไว้มานานตลอดนะ

ถึงเวลาที่ต้องตัดขาดพรรคเพื่อไทย

ผิดหวังต่อการจัดตั้งรัฐบาล

มวลชนคนรุ่นใหม่อย่างกลุ่มแนว
ร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นำโดย

นางสาวจุลนีหรือว่าแป้ง

ส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย

เปรียบเทียบว่าตอนนี้ประชาธิปไตย
กำลังมืดมนต์ต้องให้ผู้คนเนี่ย
มาช่วยกันส่องไฟฉายให้กับประชาธิปไตย

เสร็จสิ้นในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงครับ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความสงบเรียบร้อย

แสดงออกที่ไม่ได้ก่อความวุ่นวาย เอ่อ อ่า

นี่นี่นี่ขนาดแค่

แล้วก็มีข่าวว่าจะร่วมกับสองลุงยัง
ยังไม่ถึงขั้นมีชื่อประชาธิปัตย์นะ

นี่ถ้ามีชื่อประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ย

อันนี้ไม่ได้เสี่ยมอันนี้ก็พูดจริง

คนเสื้อแดงเขาเขาแหม เขาสูญเสีย
เออนั่นแหละครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้พูดถึงคุณทักษิณไปแล้ว ใช่

ของคุณ อุ้งอิง ทะเลทรายที่ไหนอะ อ่า

แปล คิดถึงวิวนี้ เดี๋ยวจะต้องคิดถึงวิวแบบนี้แน่นอน ที่ไหน

แล้วภาพต่อไปคือเป็นภาพถ่ายกับคุณทักษิณนะ
เนี่ย อีกภาพหนึ่งก่อนนะคะ

แล้วก็เขียนว่าเมื่อแม่บอกให้ยิ้มถ่ายรูป
คือให้ดูหน้าลูกสาวแหละ แล้วก็อยู่กับคุณตาตา มีแท็กใครบ้างแท็กคุณทักษิณ
กับคุณปอปิดกสามี ส่วนอีกรูปหนึ่งที่ให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ อันนี้เป็นคุณเอมพินทองทาน ครับ
โพสต์เอาไว้ก็คืออยู่ในรถเดียวกันนี่แหละแล้วก็บอกว่ามาเติมกำลังใจให้กัน
อันนี้เนี่ยคุณเอมพินทองทาโพสต์ไว้เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครับ